สภาทุกเวลาทุกนาทีทุกวินาทีมีค่ามากครับ

รอค่ะรอที่คุณบอกว่ามันมีเรื่องระทึกอยากรู้
ก็สุดสัปดาห์นี้แต่ละพรรคก็ลงพื้นที่หาเสียงกันเต็มที่

ล่าสุดครับบนเวทีการปราศัยหาเสียงของเพื่อไทย
เกิดเหตุการณ์ระทึกก็คือเลขาธิการพัก
ร่วงตกเวทีแบบนี้ฮะ

คุณสังเกตนะตอนที่ท่านเลขาธิการของพักเพื่อไทยเนี่ย
กำลังก้าวออกมาเพื่อจะแนะนำตัวยกมือไหว้เนี่ย

ออกมาแล้วท่านร่วงตกเวทีฮะ

คุณอุ้งอิ๊งคือคว้ามือไม่ทัน

คือเหตุการณ์นี้ตื่นตกใจกันหมดนะ

เพราะจังหวะนั้นคือลมมันพัดแล้วผ้าคลุมหน้าเวที มันมันสะบัดขึ้นมา
มันปลิวสะบัดขึ้นมาจนเหมือนกับว่าเป็นการปูพื้นยื่นออกไปอีก

สีแดงด้วยไงเนี่ยคิดว่ามันปูพื้นยื่นออกไปอีก
บนเวทีตรงนั้นที่ไหนได้มันเป็นผ้าคลุม
คือท่านก็เลยไม่รู้ว่าตรงนั้นมันไม่มีพื้นแล้ว
สิ้นสุดแค่ตรงขอบตรงนั้นแหละที่มีลำโพงวางฮะ
ท่านก็เลยก้าวออกไปจะไปแบบแนะนำตัวให้เห็นกันอย่างใกล้ชิด

เป็นบรรยากาศปราศัยหาเสียงที่วัดวังเป็ดที่บางรกรรมพิษณุโลกครับ
คุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพักออกมาแนะนำตัว

บาดเจ็บที่ข้อเท้าด้านขวาฮะบวมนิดหน่อยแต่ก็พร้อมสู้ต่อนะครับ
นี่คือบรรยากาศหาเสียงแล้วก็เป็นเรื่องตื่นเต้นตกใจของเพื่อไทย

ในขณะที่พรรคชาติพัฒนากล้าคุณกรณ์ จาติกวณิชหัวหน้าพรรคฮะ
ลุยพร้อมว่ายน้ำข้ามทะเลสาบสงขลาตามนัดระยะทาง สอง กิโลเมตรครับ
รณรงค์ให้ลดละเลิกทิ้งขยะลงในน้ำ
ปลูกจิตสำนึกให้รักและหวงแหนทะเลสาบและผืนน้ำ
เจ้าตัวไหว้ทำลายสถิติของตัวเองด้วยนะครับ
เดิมเนี่ยใช้เวลากว่า หนึ่ง ชั่วโมง รอบนี้ถึงเส้นชัยในเวลาเพียง ห้าสิบสี่ นาที

นี่ฮะฟิตมากเลยไหว้ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยครับ

เปลือกหอยบาดที่ฝ่าเท้าเลือดออกครับ

สองพักนี่คือเจ็บกันสองพักแล้วนะเนี่ย

เดี๋ยวต้องไปดูไปดูว่าก้าวไกลจะเป็นยังไง

ป้ายหาเสียงพักก้าวไกลถูกทำลายฮะ

นางสาวนิชนันวังคฮาดครับว่าที่ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลเขตสิบ
แจ้งความร้องทุกข์ที่โรงพักสัตหีบเลยครับดูฮะ
ป้ายที่ติดตั้งเอาไว้มีคนมาทำลาย
เขาก็เลยบอกแบบนี้จะชอบหรือไม่ชอบตัดสินกันที่ครูหาเลือกตั้ง
ไม่ใช่มาทำลายทรัพย์สินแบบนี้
โอ้โหนี่ก็เจ็บปวดเหมือนกันนะเจอแบบนี้
มีแต่เจ็บเจ็บเจ็บทั้งนั้นเลย
รักษาสุขภาพกันนะครับทุกท่านทุกพักนะฮะ
ทำไมวันนี้ข่าวการเมืองคุณตื่นเต้นจังเลยคะ